สาแก้วเนี่ยนะคะเขาเป็นอาสาทหารพรานนาวิกโยธิน
เป็นอะไรกินเหล้าไปเมาเมาแล้วทำลายข้าวของในบ้าน
เอาปืนมาเอาปืนมายิงด้วยค่ะอุ้ยจะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะอันนี้เป็นตอนที่ตำรวจคุมตัวได้แล้วนะคะ

เขาขอโทษแล้วใช่ไหมขอโทษอ๋อขอโทรศัพท์เขา
ขอโทรศัพท์นี่เจ้าหน้าที่ไปล้อมอยู่คนที่นั่งอยู่เนี่ย
คือนายสุทธิพงศ์พิจารณ์อายุ สามสิบสาม ปีเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินที่โป่งน้ำร้อนจันทบุรีค่ะ
แต่เหตุการณ์ที่เขาคลั่งอยู่ที่จังหวัดสะแก้วนะคุณผู้ชม
เพราะอะไรทำลายข้าวของในบ้านด้วยแล้วก็ยิงปืน
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลโนนหมากมุ่นที่โคกสูงนะคะ
ตำรวจได้รับแจ้งปั๊บมีคนคุ้มคลั่งมีคนคุ้มคลั่ง
ตำรวจรีบไปเลยค่ะประสานชุดสวาสตร์แล้วก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ร้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านขายของชำอยู่กลางหมู่บ้านเลย
เขาขังตัวเองอยู่นะเนี่ยนายสุธิพงศ์เนี่ยอยู่ในบ้าน
ตำรวจก็ปิดล้อมเอาไว้เพราะว่าที่กังวลคือตัวนายสุธิพงศ์เขามีอาวุธ
มีปืนอยู่ญาติก็ต้องมาแฟนก็ต้องมาเพื่อนบ้านก็ต้องมา
ช่วยกันเจรจาค่ะจะให้สุธิพงศ์เนี่ยมอบตัวแล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะ
เจรจาอยู่เกือบเกือบชั่วโมงจนสุดท้ายสุธิพงศ์ยอมมอบตัว
เขายิงปืนออกไปสองนัดแล้วนี่ตำรวจต้องจับตัว
แล้วก็เอาตัวขึ้นรถไปที่โรงพักนะคะ พี่สาวของสุทธิพงศ์ ครับ
พี่สาวของเมียสุธิพงศ์เนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าสุธิพงศ์คงเครียดแหละ
กินเหล้าไปแล้วก็ทะเลาะกับเมียด้วยเมียกลัวไงแหมมีปืนอยู่แบบนี้
เมียก็หนีไปสิทีนี้สุธิพงศ์เขาก็โวยวายโวยวายนะ
บอกให้พี่เมียเข้าไปหาแล้วก็ถามเชื่อใจผมไหมเชื่อใจผมไหม
ควักปืนออกมาด้วยอะเดี๋ยวให้ให้พี่เมียเล่าหน่อยละกันค่ะ

นี่ไงเป็นจังหวะนั้นต้องรีบจับมือกดลงเลยนะ
แล้วเสียงปืนก็ปั้งกลัวไงเกิดเดี๋ยวไป
บอกปืนไปจ่อใครเข้าจะมีคนเจ็บคนตายนะคะ
แล้วนี่ตำรวจเขาก็ต้องทำแบบรัดกลุ่มเลยเพราะว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นอาสาสมัครทหารพรานคือเชี่ยวชาญ
เรื่องการใช้อาวุธปืนหนึ่งและมีอาวุธอยู่ในมือด้วยนะคะ

นายสุธิพงศ์เขาก็สารภาพว่าเขาก่อเหตุจริง
ทะเลาะกับเมียบันดาลโทษะยิงปืนระบายอารมณ์ค่ะ

แล้วก็มาทำงานอยู่ที่จันทบุรีก็มาอยู่กับเมียแหละ

แล้วก็พกพาอาวุธปืนแบบไม่มีเหตุอันควรถูกดำเนินคดีต่อไป
อันนี้ตอนที่คุมตัวขึ้นท้ายกระบะไปโรงพักนะคะ